ข่าวต่อไปพาไปดูน้องแน็กชาลีโอ้โห

ล่าสุดไปถ่ายกลางกองถ่าย

งูไม่ใช่งูแบ๊วงูเห่า

ไม่นี่เลย

งูเขาหรือเปล่างูเลี้ยง
ไม่ใช่งู ไม่ใช่งูเขาเหรอ?
คือเขาบอกว่าเป็นงูที่แบบไปเจอมา

บอกว่าไม่มีใครน่ารักเท่าแล้ว

เพราะว่าช่วงนี้มันมีบางโรงเรียนปิดเทอมอยู่

อย่าไปเล่นสิงสารสัตว์แบบนี้อันตราย
แล้วน้องแน็กชาลีเป็นความสามารถเฉพาะส่วนตัว